ล่าสุดหลายคนอาจจะเห็นข่าวจากโซเชียลแล้วนะคะ
ตอนนี้ถูกรวบตัวนะคะที่บ้านที่สมุทรประการ
แล้วก็โดนจับไปเรียบร้อยแล้วนะคะที่สนสำราญราช
มีการไลฟ์เหตุการณ์ให้ดูด้วยจากภรรยาของเขานะคะ
เดี๋ยวไล่เรียงไปทีละเหตุการณ์เลยค่ะ
แรปเปอร์เจ้าของเพลงประเทศกูมี
ถูกตำรวจสพสมุทรปราการไปคุมตัวถึงบ้านพัก
ไปที่สอนอสำราญราชแล้วก็โดนแจ้งไปเจ็ดข้อหาด้วยกัน
ยกตัวอย่างก็มีข้อหาร่วมการกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชน
เพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดืองในหมู่ประชาชนค่ะ
ข้อหานี้มาจากการที่เขาขึ้นร้องเพลงในงานชุมนุมกลุ่มเยาวชนปลดแอก
วันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ภรรยาของนายเดชาธรเนี่ยก็มีการไลฟ์เหตุการณ์ด้วยแล้วก็ระบุบอกว่า
แล้วลูกก็อยู่ตรงนั้นด้วยซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนพูดจาดีทุกอย่างนะคะ
ไม่ได้มีการใช้ความรุนแรงแต่ที่เจ็บปวดที่สุดก็คือ
ลูกเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็นพ่อถูกจับไปต่อหน้าต่อตาค่ะ
ขณะเดียวกันมีแกนนำเยาวชนปลดแอบอีกสี่คนที่ถูกจับกลุ่มตัวนะคะ
นายธานีสะสม นายนัทธวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์ แล้วก็นายทศพรสินสมบุญ
ซึ่งทั้งหมดไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
ถูกนำตัวฝากขังสารอาญารัชดาเลย
นักร้องที่หลายคนรู้จักชื่อกันดีเนี่ย ไปที่สอนอสำราญราชด้วย
อันนี้เขาไม่ได้โดนจับหรือว่าโดนหมายเรียกอะไรนะคะ
แต่ตั้งใจไปให้กำลังใจแรปเปอร์ฮอกกี้เนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็แสดงสัญลักษณ์ชูสามนิ้วด้วย
แล้วก็เอาสามนิ้วนั้นมาปิดปากตัวเองแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ระบุบอกว่าการใช้กฎหมายกดดันผู้ชุมนุม
เป็นการเพิ่มเชื้อไฟให้ประชาชนมาร่วมชุมนุมมากขึ้นก็เป็นไปได้
ซึ่งบรรยากาศที่สนสำราญราชอย่างที่เห็นนะคะ
ตำรวจเขาก็ต้องเอาแผงเหล็กมากั้นทางขึ้นโรงพัก

แล้วก็มีการจัดกำลังอีกจำนวนนึงไว้ที่ใต้ถุนโรงพัก
ดูแลความสงบเรียบร้อยด้วยค่ะ
ซึ่งสี่แกนนำที่ถูกจับกลุ่มอีกชุดหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
ก็มีนายอานนท์นำพาทนายความสิทธิมนุษยชน

แล้วก็นายบารมีชัยรัฐเลขาธิการสมัชชาคนจน
แล้วก็นายกรกฎแสงเย็นพันธ์
แก่นำกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย
ก็ถูกนำตัวฝากค้างต่อสารช่วงเช้าที่ผ่านมาไปหมดแล้วนะคะ
ไปถามฝากฝั่งของท่านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณกันหน่อย

ก็พูดถึงเรื่องของตำรวจไปจับกลุ่มแกนนำผู้ชมนุมหลายคนตามหมายจับ
ก็บอกว่าก็ตำรวจเขาทำตามกฎหมายแหละ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำตามกฎหมายแล้วจะอยู่กันได้ยังไง

พร้อมปฏิเสธตอบคำถามว่าจะมีการเปิดเวทีรับฟัง

ระบุสั้นว่าไม่รู้ครับ
ทีนี้เช่นเดียวกันกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ถ้าไม่ทำเนี่ยมันก็เข้าข่ายผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคือ
เว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ

เพราะไม่มีใครสั่งให้ทำไม่มีใครสั่งได้
พบตรเองยังบอกด้วยว่าทางที่ดีขอให้การชุมนุม
ชุมนุมในกรอบของกฎหมายหรือว่าไปชุมนุมที่ทุ่งเวลาร้องไห้ไปเลย
แต่การเลือกชุมนุมแต่จุดยุทธศาสตร์ตำรวจก็ต้องทำตามกฎหมาย ค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นการประชดประชันหรือเปล่านะฮะ
ทีนี้ฝากฝั่งของนักเรียนนักศึกษากันบ้างนะคะ
หลังจากที่มีการติดแฮชแท็กเลิกเรียนไปกระทรวง
มีการผูกโบสีขาวชูสามนิ้ว
ล่าสุดสำหรับการแสดงเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มนักเรียนนักศึกษานี้เนี่ย
รักษาราชการแทนประหลัดกระทรวงศึกษาธิการ
เขามีการทำหนังสือถึงเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ
บอกว่าการแสดงความเห็นของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยทำได้นะ

เปิดรับฟังความคิดเห็นของนักเรียนและนักศึกษาด้วย
ในประเด็นที่เกี่ยวกับการพัฒนาระบบการศึกษาแล้วก็การเมือง
ให้ผู้บริหารสถานศึกษาคำนึงถึงการส่งเสริมสิทธิ
แล้วก็เสรีภาพในการแสดงออกรวมถึงความปลอดภัยของนักเรียนนักศึกษา
แล้วก็ให้นำข้อเสนอเหล่านี้ไปเสนอต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
เพื่อจะได้รวบรวมแล้วก็สรุปผลการเปิดรับฟังความคิดเห็นเป็นรายจังหวัด
ก่อนจะส่งมาที่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียนเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้กระทรวงให้สถานศึกษาวางระเบียบเกี่ยวกับทรงผมของนักเรียน
ที่ต้องยึดหลักความเหมาะสมในการพัฒนาบุคลิกภาพที่ดี
แต่ก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาด้วย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกวิภาควิจารณ์สำหรับนักเรียนนะคะว่า
อันนี้ไม่เห็นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้สิทธิ์แล้วก็เสรีภาพเลย
เพราะว่านักเรียนไม่มีสิทธิ์ไว้ทรงผมที่ตัวเองต้องการอย่างแท้จริง
เรื่องนี้กระทรวงศึกษาธิการเลยบอกว่า
ขอให้งดการดำเนินการตามระเบียบนี้เอาไว้ก่อน
ขอพิจารณาทบทวนรายละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงมาว่ากันอีกทีนึงค่ะ